ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยนะคะ
มีคนไปพบศพแม่บ้านอายุสักประมาณสามสิบเก้าปีถูกเชือกไนลอนนะคะ
ฆ่ารัดคอเสียชีวิตคาแมนชั่นเลยนะครับคุณผู้ชม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่โรงพักเมืองภูเก็ตได้รับแจ้งแบบนี้แล้ว
ก็เลยประสานไปที่มูลนิธิแล้วก็แพทย์ให้ลงพื้นที่ไปช่วยกันตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุก็คืออาคารชั้นสี่ภายในห้องพักชั้นสี่แมนชั่นแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นแมนชั่นที่ตั้งอยู่บนถนนมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บ้านสามกองตำบลรัศดานะคะ
พอไปถึงไปพบศพผู้ตาย อยู่ในท่านอนใกล้กับข้างเตียง
เสื้อยืดแล้วก็นุ่งกางเกงขาสั้นที่บริเวณลำคอมีเชือกไนลอนสีขาวมัดอยู่ด้วย
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายก็คือนางสาวฝนทิพย์ชัยกุลอายุสามสิบเก้าปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดตรัง
ตรวจสอบภายในห้องพักข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเก็บลายนิ้วมือแฝงไว้ในห้องพักไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนนำศพส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าผู้ตายเนี่ยถูกคนร้ายใช้เชือกไนล่อนรัดคอจนขาดอากาศหายใจ

ส่วนเรื่องของคดีความค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุล
ผู้กำกับสพเมืองภูเก็ตบอกว่า
จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้เสียชีวิตมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
ให้กับห้องเช่าดังกล่าวนั่นแหละค่ะแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่ห้องจุดเกิดเหตุเพียงลำพัง
ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเคยมีปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัวกับสามีเก่า
ต้องแยกกันอยู่ได้สักประมาณหนึ่งเดือน
สามีพาลูกสองคนกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดตรัง
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ก็คือหนึ่งกรกฎาคม
มีคนเห็นสามีเก่าของผู้ตายแวะมาหาผู้ตายที่ห้องพัก
ก่อนจะมาพบกลายเป็นศพในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดว่าคนร้ายต้องเป็นคนที่รู้จักกับผู้ตาย
และสามารถเข้าไปในห้องพักดังกล่าวได้

ฟังเสียงผู้กำกับกันหน่อยค่ะ จากการ ดูพยานรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับน่าเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมแล้วก็พอจะพอจะมีข่าวแว่วๆว่าคนร้ายน่าจะเป็นใครพอพอจะรู้นะฟังจากคนรอบข้างนะครับก็น่าจะเป็น ปัญหาครอบครัว
คือตอนนี้เนี่ยผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คืออดีตสามีของผู้ตาย
ตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะเชิญอดีตสามีของผู้ตายเนี่ย
มาสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ